เราตามให้ต่อนะคะคดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบปีค่ะ
โดนยิงเสียชีวิตหน้าอบตลานดอกไม้ที่กำแพงเพชรนะคะ
แล้วจุดที่พบศพเขาไปพบถุงลักษณะคล้ายกับยาบ้า
ทีนี้เรื่องของคดีความเดี๋ยวเราตามให้นะคะ

งานศพของผู้ตายคนที่ทำใจไม่ได้ที่สุดเลย
คือคุณแม่นะคะร้องไห้แทบจะขาดใจแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ต้นต้นนี่รีบต้นไม่ไม่มีพ่อแต่อันนี้คือแฟนพ่อใหม่
เป็นพ่อของน้องเพิ่งเสียไปยังไม่ได้ร้อยวันเลย

แต่น้องก็ไม่ได้ป่วยตาย
พ่อก็ตายโหงน้องก็ตายโหง
คือคุณแม่ร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
ตอนที่จัดงานศพในวัดอรัญญิกาวาสที่กำแพงเพชรนะคะ

แล้วก็ถามตลอดทำไมเติ้ลมาทิ้งแม่ไป

ชื่อจริงก็คือสุภาชีพสุขสดค่ะ
ทำไมมาทิ้งแม่ไปพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปไม่ครบร้อยวันเลย

นี่ค่ะเติ้ลคนนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เสียชีวิตนะคะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มของเมื่อสองวันก่อน
พฤศจิกายนตรงนี้แหละค่ะเห็นไหมคะนี่คือศพผู้ตายนะคะ

จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือหน้าอบตลานดอกไม้ที่กำแพงเพชรนี่
จริงแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดคว่ำอยู่เลยนะคะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ตั้งแบบนั้นเจ้าหน้าที่ไปยกขึ้นแล้วนะคะ
แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมโดนยิงเสียชีวิตกระสุน
วิถีกระสุนคาดว่ามาจากด้านหลัง
เพราะไปโดนท้ายถอยทั้งฝังในทั้งทะลุนะคะ
ผู้ตายเสียชีวิตค่ะที่ที่จุดเกิดเหตุเลย
ทีนี้ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
ก่อนหน้านี้จากการสอบสวนเนี่ยนะคะ
แนวทางการสอบสวนเนี่ยพบว่า
เติ้ลผู้ตายเนี่ยไปนัดดูปืนกับนิก

ว่าเจรจากันไม่ลงตัวก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้น

เขาคุยกันในวัดก่อนเขาคุยกันในวัดก่อน
หลังจากนั้นนี่จังหวะนี้เติ้ลกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากวัดป่าตรงนี้นะคะ

น่าจะยิงมาจากในวัดแล้วยิงด้านไทยทอย
มาจากด้านท้ายนะคะสุดท้ายเติ้ลเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะเมื่อคืนวานนี้นะคะคุณผู้ชม
มือปืนคนที่ยิงเติ้ลเนี่ยเดินทางมามอบตัวแล้วนะคะ
อายุสิบเก้าปีเท่านั้นคนนี้ชื่อว่าในหม่องค่ะ
หม่อมเนี่ยทนแรงกดดันไม่ไหวนะคะ
ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรนะคะ
หม่อมคนนี้ยอมรับว่าใช้ปืนลูกซองยาว
ส่วนอาวุธปืนหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเอาไปทิ้งไว้ห่างจากจุดเกิดเหตุ
จำสถานที่ทิ้งปืนไม่ได้นะคะ
ตำรวจว่าไงตำรวจค่ะคุณผู้ชม
นอกจากจะสอบปากคำในหม่อมคนนี้แล้วก็ต้องไปตามในนิกถูกไหมคะ
เพราะคนที่เขาเป็นพยานแล้วเห็นเหตุการณ์บอกว่า
เนี่ยไปคุยกับนิกก่อนหลังจากนั้นเติ้ลก็โดนยิงจนกระทั่งเติ้ลเสียชีวิต
นี่ค่ะไปจับกลุ่มนายสานิทได้
อายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะคะที่จังหวัดอ่างทองแล้วนำตัวมาสอบปากคำ
นายสานิทยอมรับสารภาพบอกว่าคืออย่างนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องของยาเสพติด
เพราะนายสานิทบอกว่าเคยติดต่อซื้อยาบ้ากับผู้ตาย
ตอนนั้นเนี่ยผมจ่ายเงินไป หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ผู้ตายก็คือนายเติ้ลเนี่ย
ไม่ยอมเอายาบ้ามาให้ ก็เลยเอาใหม่นัดกันใหม่เนี่ยค่ะ
นับยาบ้าได้สิบเมตร นายสานิทบอกว่า
นัดให้เติ้ลเนี่ยเอายาบ้ามาให้สิบเมตรพร้อมกับให้เอาปืนลูกซองมาด้วย
เหมือนจะซื้อปืนกันนะคะนี่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้กล้องวงจรปิดหลังวัดนะคะ
เห็นไหมคะสามคนสามคัน คนที่ตายก็คือลูกศรสีแดง
ขออภัยขอสีเขียวเติ้ลเนี่ยค่ะเขาคุยกัน
แล้วสักพักหนึ่งพอรถกระบะมาเขาก็แยกย้ายกันไปนะคะ
นายสานิทเล่าต่อบอกว่าผมขี่รถจักรยานยนต์มา
ภายในวัดเนี่ยตอนนั้นมีนายหม่อมซึ่งเป็นมือปืน
คนที่ลั่นไกลยิงเติ้ลเนี่ยซ้อนท้ายมาด้วย
แต่ครั้งนี้เนี่ยที่ทะเลาะกับผู้ตายเพราะว่า ผมเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่ายาบ้าแล้ว
เพราะจ่ายไปแล้วก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้ผู้ตายเนี่ยโกรธไม่พอใจ
พอไม่พอใจเสร็จปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากวัดป่าชัยรังศรีนะคะ
ออกมาพร้อมกับยาบ้าแล้วสุดท้าย บันดาลโทษะค่ะ
ก่อเหตุนี้ขึ้นยิงผู้ตายเสียชีวิตหน้าปากทางวัดป่าชัยรังศรีนะคะ

เกี่ยวกับยาเสพติดครับ เกี่ยวกับยาเสพติดนะ
เราไม่มีเงินจ่ายเลยค่ะโทษทีตอนนั้นนะคะตอนนั้น

ให้ตังค์เขาไปแล้วแต่เขาไม่เอายามาให้ผม
ให้ตังค์มาเท่าไหร่ ให้ตังค์ไปพันสองครับ ไม่ให้ตังค์ไม่ให้เงินไม่ให้ยาด้วย ครับพันสองยายี่สิบเม็ด ทำไมไม่ให้อะคะ เขาหนีผมไป เดี๋ยวรอ

มูลเหตุมาจากเรื่องของยาเสพติด

กันเรื่องยาทีนี้เนี่ยคาดว่าเติ้ลเนี่ยถูกยิงตั้งแต่ในวัดแล้วนะคะ
วัดป่าชัยรังศรีแล้วแต่ฝืนขี่มาต่อ
จนกระทั่งมาถึงหน้าอบตลานดอกไม้ค่ะ
ไม่ไหวทนพิษบัตรแผลไม่ไหว
แล้วประกอบกับว่ามือปืนตามมายิงต่อ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตตรงนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการควบคุมตัว
ทั้งในหม่อมมือปืนทั้งนายนิก

แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ
นี่คือเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรค่ะ